คุณผู้ชมครับส่วนหนึ่งที่ทำให้พวกเราทุกคนอยู่ได้
รวมทั้งคนที่ป่วยอยู่ได้คือกำลังใจแล้วก็ที่พึ่งทางใจ
ก็ทำให้มีการไปจัดสร้างพระพุทธรูปปางขึ้นมาปางหนึ่งเป็นปางใหม่
ค่ะ อ๋อ ไม่เคย ปางห้าม ญาติอะไรอย่างเงี้ย เออ เรียกว่าปางพยาบาล เคยได้ยินไหม เราเคยได้ยินแต่ปางนาคปรก ปางประทาน พรอะไรแบบนี้ แล้วจากการระบาดของโควิดก็เลยมีการจัดสร้างพระพุทธรูปปางพยา

ให้คนไปกราบไหว้บูชาก็เหมือนพอกราบไหว้ก็จะมีความเป็นสิริมงคลเป็นโรคอะไรก็จะหายอะไรประมาณนี้มันคือที่พึ่งทางใจ
เอาไปดูนี่เห็นไหมพระพุทธรูปปางพยาบาล
เป็นความคิดของพระครูวิมลสัทธาธิคุณนะฮะที่ชาวพิจิตรกันเรียกกันว่าหลวงหลวงตาหมูครับ
นะฮะเป็นเจ้าอาวาสวัดดงปากคำพระเกจิชื่อดังของพิจิตรเขาแหละนะฮะ
มีการจัดสร้างพระพุทธรูปพระปางพยาบาล
เพื่อเป็นการแก้เคล็ดต้านโควิดสิบเก้าแล้วครับ
โดยพระปางพยาบาลมีความยาวฐานนะ สองจุดหนึ่งศูนย์ เมตร
กว้างเก้าสิบเซนติเมตรสูง หนึ่งจุดแปดศูนย์ เมตร
ปั้นเป็นรูปพระพุทธเจ้ากำลังประคองพระพิสุก

แล้วก็ทาสีเป็นสีทองให้มันเลื้องอร่ามเลย
ให้คนเข้าไปกราบไหว้บูชากัน
หลวงตาหมูบอกว่า พระปางนี้ มีอยู่ในพุทธประวัติจริงนะ

ท่านไปดูแลพระพิสุทธิ์ที่กำลังป่วยจะมรณภาพ
โดยไปดูแลรักษาจนหายดีคุณผู้ชม

เพื่อเป็นการแก้เคล็ดเหมือนเป็นการกุศโลบายทางธรรมะของเขานะ
ให้ชาวบ้านไปไหว้แล้วก็จะผ่านพ้นวิกฤตของโรคร้ายนี้ไปได้
แล้วก็เป็นการสร้างขวัญกำลังใจที่พึ่งทางใจให้กับชาวบ้าน
แต่จริงแล้วพระพุทธเจ้าสอนว่า

อัตตาหิอัตโนนาโถ

หมายความว่าเราต้องดูแลตัวเองรักษาตัวเองให้กำลังใจตัวเองด้วย
ดังนั้นชาวบ้านไม่ควรจะรอแต่ให้รัฐบาลช่วย

บอกว่าประเทศไทยมีประชากรเจ็ดสิบห้าล้านคน
ยังไงรัฐบาลก็ช่วยไม่หมดหรอก
ย้ำอีกครั้งหนึ่งอัตตาหิอัตโนนาโถ